เมื่อวานนี้เป็นมติอย่างเป็นทางการของพักพลังประชารัฐฮะ
ในการขับกวนใช้คำว่ากลุ่มกวนแล้วกัน
ของท่านธรรมนัฐพรมเผาธรรมนัฐพรมเผานี่ระดับเลขา
ไปไปมามามีเรื่องมาก่อนหน้านั้นร้อนแรงเนี่ยมาเลยละลอกละลอกละลอก
สุดท้ายแล้วจำใจต้องแยกทางกันไป
มติพรรคขับออกจากพรรคยี่สิบเอ็ดคนฮะ
กลุ่มของท่านธรรมนัฐพรมเผ่า
และงานนี้ลุงป้อมรองนายกประวิทย
แต่ว่าท่านสวมหมวกก็คือหัวหน้าพลังประชารัฐ
เรียกประชุมกรรมการบริหารพักด่วนที่สุด
ใครจะอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่ไหนแล้วแต่
แต่เรียกแล้วต้องมามาไหมมาครบถ้วนเลยฮะ
มาประชุมกันที่มูลนิธิป่ารอยต่อบ้านท่านประวิตรนั่นแหละ
ประชุมกันที่นี่ครับกรรมการบริหารพักมากันครบถ้วน
สุดท้ายแล้วมีมติอย่างเป็นทางการให้ร้อยเอก

พักมีมติขับให้พ้นจากพักไป
คือทั้งหมดเนี่ยได้สิคะ

ถูกขับเนี่ยเอ๊ะทำไมต้องขับคะ

หลายข้อหาไม่ว่าจะเป็นความผิดส่วนตัวบุคคล
ผิดวินัยร้ายแรงผิดจัญญบันร้ายแรง
ทำให้พักบริหารงานไม่มีประสิทธิภาพ
เป็นข้อหาที่อันละเอียดกว่านี้ได้ไหม
ละเอียดกว่านี้ก็ได้แต่เอาหลักไป
สามหัวข้อนี้ก็มีอำนาจ สมบูรณ์แบบครับผม
ในการขับท่านธรรมนัฐพรมเผากับกลุ่ม

แสดงว่าทั้งหมดก็คือ ยี่สิบเอ็ดบวกหนึ่ง ตัวคุณธรรมนัฐด้วย

รวมอย่างนั้นนะฮะ และตอน นี้คือซึ่ง ระยะ เวลาก็ไม่ใช่ค่ะ

ระหว่างการประชุมก็เหมือนงัดกันไปงัดกันมางัดกันมางัดกันไป

นี่ระดับลูกน้องแกไงแต่คนในพักก็เป็นลูกน้องของท่านประวิตรอยู่แล้ว
เฮ้ยยอมไปเถอะปล่อยเขาไปเถอะ
จะได้จบกันไป ไม่คำถามคือทำไมไม่ลาออกเองทำไมต้องรอให้เขามาขับอะ
พอขับปุ๊บเนี่ยมันจะมีโอกาสที่จะไปอยู่พักใหม่ได้
หาสังกัดไปหาพักใหม่สังกัดได้ภายในหกสิบวันหรือสองเดือน
แต่ถ้าลาออกเนี่ยพ้นจากความเป็นสอสอเลย เป้งเลย
เป้งเลย ดังนั้นกฎกติกาเป็นแบบนี้
เหมือนกันแยกทางเดินแยกกันเดินแบบวินวินนะฮะ

รายชื่อไปแล้วแต่ส่วนใหญ่ก็เป็นคนดัง
ตามภูมิภาคต่างอย่างคุณสมศักดิ์คุณเงิน
อันนี้คนดังขอนแก่นคุณไผ่ลิก สส กำแพงเพชร
นี่ก็คนดังเหมือนกันเฮ้ยยี่สิบเอ็ดคนไปไหนละ
ไม่มีชื่อดรแหม่มนรมน ทำไมอะ อ้าว
คือลุงป้อมคอนโทรลได้หมดเลยพักนี้บอกเลย
คือเราจะทราบว่าท่านธรรมนัฐพรมเผากับดรแหม่มเนี่ย
เขาเป็นเลขากับเหลันยิก
ก็โดนพร้อมกันแต่ว่ารอบนี้ลุงป้อมบอกแหม่มอย่าเพิ่งไป
ให้อยู่ในพักก่อนเป็นเหรันยิกทำหน้าที่พัก
แล้วคอยประสานกับท่านธรรมนัฐตกลงแยกกันด้วยดีถูกไหม

แสดงว่าน่าจะมีการคุยกันมาแล้วล่ะ คุยกันแล้ว
คุยกันแล้วคือมีมติขอว่าให้ขับออกจากพัก
ถ้าหากจะให้ลาออกเองก็สามารถทำได้เหมือนกัน
คือบางคนเนี่ยก็บอกว่า โอ๊ย มองมาจากดาวอังคารก็รู้เนี่ย ประชุมคณะกรรมการ นะครับ ในการกำหนด
วงการบันเทิงครับวงการบันเทิงคือแยกสาขาเพราะฉะนั้นอย่าเพิ่งลาสายตา

ย้ายไปไหนตามรายงานบอกว่าจะย้ายไปเศรษฐกิจใหม่

เศรษฐกิจใหม่นี่คือของคุณมิ่งขวัญ

เหมือนกันจริงๆเศรษฐกิจใหม่คือของคุณมิ่งขวัญแสง
แต่ว่าตอนแรกมีข่าวว่าไปเศรษฐกิจใหม่จริงนะก็เลยงง

แค่ลำพังห้าหกคนในพักก็ปวดหัวอยู่แล้ว

จะไปอยู่กับพักเศรษฐกิจไทย
และพักเศรษฐกิจไทยเป็นพักเป็นทางการหรือยัง
ทางการแล้วคนที่เป็นกุญสือสำคัญของลุงป้อม

พลเอกวิทย์เทพหัสดินณอายุทยา

หนักไปกว่านั้นก็คือมีประธานที่ปรึกษาพักคือ
บิ๊กป๊อตพลตำรวจเอกพัชรวาทวงสุวรรณ

หลายคนบอกว่าไม่ใช่พักแตกแต่เป็นแยกสาขา

เมื่อวานนี้ก็เหมือนกับว่าจบกระบวนการในการทำงาน
อย่างเป็นทางการของท่านธรรมนัฐพรมเผ่ากับพลังประชารัฐแล้วนะฮะ
ท่านธรรมนัฐพรมเผาหลังจากโดนขับพ้น

โดนขับพ้นพรรคไม่มีอาการเกลี้ยวกล่อมเลยมาเหนือเมฆ
เหนือเมฆคือขอบคุณ ทุกคนที่ส่งกำลังใจ ให้ วันนี้ก็ เป็นกำลังใจ
แล้วจากนี้ไปจะเดินหน้าทำหน้าที่สอสอเพราะยังเป็นสอสอ
อยู่เหมือนเดิมและมีการโยนหินถามทางบวกหยอดคำหวาน
แฮชแท็กไปอยู่พรรคไหนดีครับอะไรอะ

ไปอยู่พักไหนดีครับ

ไม่รู้สึกอะไรโกรธเลย มาเหนือแล้วนี่ ดูสบายใจอะ
ลุไปแล้วนะครับ
มกราคือวันนี้ท่านธรรมนัฐพรมเผ่ามีคิว
เดี๋ยวจะแถลงเรื่องการโดนขับพ้นพักอย่างเป็นทางการ

แต่คนที่ทราบเวลาเลยก็คือรองหัวหน้าพักพลังประชารัฐ

ในวันนี้สิบโมงครึ่ง
สิบโมงครึ่งที่พักพลังประชารัฐ
ให้รู้ที่มาที่ไปทำไมถึงต้องมีการขับท่านธรรมนัฐพรมเผาออกไป

มีปัญหาตั้งแต่การที่ไปงัดข้อกับลุงตู่

โดนดีดออกมาก็มีปัญหากันต่อเนื่อง
แต่ว่าจุดที่เป็นคลายแม็กซ์ที่ทำให้ท่านธรรมนัสบอกว่าอยู่พรรคนี้
ต่อไปไม่ได้ก็คือช่วงของการเลือกตั้งซ่อม
สงขลาชุมพรช่วงนั้นเนี่ยท่านธรรมนัฐก็ยกทัพใหญ่
ไปช่วยหาเสียงยกหาเสียงไปหาเสียงมา
ไปปราศัยบนเวทีประหนึ่งเหมือนว่ามีการพูดความรวยความจน
ถึงขั้นทำให้เฮ้ยคุณรวยเหรอ?

นี่คนที่เป็นสอสอต้องเป็นคนมีตังค์
แล้วไปพูดบนเวทีอย่างนี้ ทำให้คนส่วนหนึ่งในพลังประชารัฐเขาไม่สบายใจ ค่ะ เออ
ถึงขั้นบอกเฮ้ยงั้นเรามาทำโพลภายในพลังประชารัฐไหม
ทำโพลทำโพลชื่อนี้ว่ามีธรรมนัฐและพรรคพังไหม
ลายหลุดอะ ถึงแล้วทัน
แล้วคนที่เป็นชื่อธรรมนัฐพรมเผ่าบอกเฮ้ยถ้าทำอย่างนี้แล้วฉันจะอยู่ต่อได้ยังไง
จึงเป็นฟางเส้นสุดท้ายขาดกันไปเรียบร้อย
ค่ะแต่ว่าสิ่งที่ต้องจับตาต่อวันนี้นายกประยุทธ์เอาไงเอาไงต่อ
ถ้าเกิดว่าคุณธรรมนัฐออกไปแล้วเนี่ยยี่สิบสองสสไปอยู่พักใหม่

ไปอยู่พักใหม่จะไปเป็นฝ่ายค้านอิสระหรือจะยังร่วมรัฐบาลอยู่
เอาไม่ต้องไปฝ่ายค้านหรอกแค่ไม่โหวตให้ นี่ไง

แต่ว่าการเมืองยังไงก็คือการเมืองนะ
นี่ไงถึงบอกว่าคือรัฐบาลจะไปก่อนเวลาหรือเปล่า

ค่ะ ทีนี้ถ้าเกิดว่านับตั้งแต่พรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ก่อตั้งพักมาเนี่ยแสดงว่ามีเลขาพักสองคนแล้วถูกไหม ใช่
คนแรกคือคุณสนทิรัฐสนทิจิรวงศ

คนที่สองคือคุณธรรมนัฐพรมเผา